ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดิน มายื่นคำร้องต่อปปช.
ของพรรคได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีมติร่วมกันในการขับ
สสของพรรคก็คือสสปราจีนบุรีออกจากสมาชิกพรรค
แล้วก็มีการลงโทษสสอีกท่านหนึ่งในฝั่งธนนะครับ
ตัดสิทธิ์อันพึงมีพึงได้แต่ไม่ได้ขับออกจากสมาชิกพรรค
ด้วยเหตุว่า สมาชิกสภาผู้แทนของพรรคก้าวไกลทั้งสองคนเนี่ย
ไปกระทำการในลักษณะ คุกคามทางเพศนะฮะ
อันถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายอาญา
แล้วก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของจริยธรรมอย่างรุนแรงด้วย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาธารณชนให้ความสนใจ
แล้วก็ติดตามสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียมาอย่างต่อเนื่อง
ตามข้อบังคับพรรค ไปแล้ว หรือแม้จะจะเรียกประชุมเพื่อ
พิจารณาสสฝั่งธนอีกท่านหนึ่งนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่
แต่เรื่องนี้ องค์การรักชาติรักแผ่นดินได้เคยนำความมาร้องต่อปปช.
ไปแล้วครั้งหนึ่งในกรณีของสสปราจีนบุรีนะครับ
แต่ว่าสสฝั่งธนนั้นยังไม่ได้นำความมาร้องต่อปปช.
เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานทางจริยธรรม
ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนอย่างรุนแรงเพราะมาตรฐานทางจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ได้ร่วมกันกำหนดนะฮะตามรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งเก้าไว้เนี่ย
นะฮะอันเป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมนะครับ
เรื่องนี้จึงไม่เกี่ยวใดๆกับ พรรคนะฮะ
ไม่เกี่ยวใดๆกับกกตนะครับ
แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปชโดยตรง
ที่จะดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยว่าการกระทำของสสทั้งสองท่านเนี่ย เข้าข่ายความผิด
หรือเข้าข่ายการละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาปปชก็เคยวินิจฉัยและลงโทษสส.
โดยวินิจฉัยว่ามีความผิดจริงก็เสนอศาลฎีกา เพื่อพิพากษาเพิกถอนการดำรงตำแหน่งทางการเมืองดังกล่าว
แล้วอาจจะต้องเพิกถอนสิทธิ์ การเลือกตั้งอีกอย่างน้อยเป็นระยะเวลาสิบปีด้วยนะครับซึ่งก็มีหลายสสหลายท่าน
มีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม
อันนี้เป็นบทลงโทษที่

ฉะนั้นกรณีของสสทั้งสองท่านเนี่ย
ก็เข้าข่ายการละเมิดทางจริยธรรม
เพราะว่ามติของพรรคก้าวไกล
ได้ฟันธงมาแล้วว่าฝ่าฝืน
หรือมีการคุกคามทางเพศจริง

จึงต้องนำความมาร้องต่อปปช.
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ที่อาจจะมา ช้อนนะฮะหรือตกปลาในบ่อ
จากสมาชิกพรรคจะหนึ่งหรือสองคนก็แล้วแต่เนี่ย

เพื่อไปอยู่อีกพักหนึ่งภายในสามสิบวัน
ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง

เนี่ยนะครับ ขอให้พรรคที่คิดนะฮะหรือจะกระทำอย่างนั้นเนี่ย

กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกหรือสสว่าอย่างไร
และให้ไปดูพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพรรคการเมืองปี หกสิบ ด้วยว่า กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ของ ผู้ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค หรือผู้ที่จะเป็นสสของพรรคนั้นไว้อย่างไร
เพราะหากท่านรับบุคคลซึ่งถูก พรรคก้าวไกลวินิจฉัยว่า
คุกคามทางเพศนะครับแล้วเนี่ย แล้วหวังผลว่าจะเอาเข้าไปเป็นสมาชิกของพรรคท่านเนี่ย
พรรคท่านอาจจะถูกร้องเรียนแล้วแล้วถูกสั่งยุบนะฮะ
เพราะเหตุแห่งการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าพรรคการเมือง
แล้วก็ข้อบังคับพรรคของท่านเองด้วย ก็ฝากเตือนไว้นะครับ
เพราะเรื่องนี้ผมกัดไม่ปล่อยอยู่แล้วพรรคการเมืองไหนที่รับไปเดี๋ยวผมจะ ตรวจสอบ
แล้วก็จะดำเนินการตามครรลองของกฎหมายต่อไปครับ
เมื่อมติของพรรคก้าวไกลวินิจฉัย ทั้งสองคนเนี่ย
ว่าเข้าข่ายการฝ่าฝืน นะครับ คุกคามทางเพศจริง นะแล้วก็
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมา คุกคามทางเพศหรือฝ่าฝืนในเรื่องนี้
มันก็ชัดเจนโดยตรงอยู่แล้วไม่ต้องไปตีความให้มากเรื่องนะครับ
เพียงแต่ว่าขั้นตอนของปปชอาจจะมีขั้นตอนในการ ไต่สวนสอบสวนมากนิดหน่อย
แล้วเขาสรุปสำนวนวินิจฉัยก็ส่งให้อัยการฟ้องต่อศาลฎีกา

โทษรุนแรงสูงสุดก็คือถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไม่สามารถลง
ขึ้นอยู่กับศาลฎีกาจะวินิจฉัยอย่างไรนะครับ แต่โดยข้อกฎหมายแล้วก็ก็เขียนไว้นะฮะหนึ่ง
ตำแหน่งสสนี่หลุดแน่ นะฮะส่วนจะเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง
หรือไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกี่ปีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับศาลครับ
จริงพรรคต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้นะครับ
ไม่ใช่ออกมาแถลงว่า สมาชิกพรรค มีความผิดจริงแล้วก็จบกันไป
เพราะว่า พรรคก้าวไกลเองก็มีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ
สสของพรรคมีการกระทำในลักษณะ ที่สุ่มเสี่ยงต่อการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย
อย่างน้อยเท่าที่ผมร้องเรียนและตรวจสอบมาก็ห้าหกคนไปแล้ว
ตั้งแต่ทะเลาะกันในร้านอาหารนะครับ
เรื่องของการเมาแล้วขับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมด
มันสะท้อนให้เห็นว่าเวลาพรรคเหล่านี้เนี่ยไปหาเสียง
ก็มักจะกล่าวอ้างโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่
มีความคิดก้าวไกลนะฮะ ไอ้ความคิดกับการกระทำเนี่ยมันอาจจะปฏิภาคหรือตรงกันข้ามกันไง
คิดไปไกลแต่การกระทำเนี่ยยังยังอยู่ใต้ตมอยู่เลยนะครับ
งั้นงั้น ผู้มีสิทธิเลือกตั้งประชาชนทั้งประเทศ
หรือน้องๆเยาวชนทั้งประเทศเนี่ย ควรจะมองให้รอบด้าน
อย่าไปเพ้อหลงหรือติดกับในเชิงความคิดจากการที่เขาพยายามจะโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย
เพราะรู้สึกว่าจะเก่งเหลือเกินในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียในการปลุกระดมความคิดของคน
แต่อย่างไรเสียเนี่ยความจริงก็คือความจริง
แล้วเมื่อความจริงมันปรากฏมันก็จะเห็นรอย แผล ความเน่าเฟะ เหม็นไปทั้งคล่องอย่างนี้เป็นต้น
ที่ที่พี่ศรีบอกว่าควรแสดงความรับผิดชอบให้มากกว่านี้คืออะไรครับ
ในต่างประเทศเนี่ย หัวหน้าพรรคเขาถึงขั้นลาออกเลยนะ
เห็นไหมฮะในญี่ปุ่นในเกาหลีใน หลายๆประเทศเนี่ย
เขาออกมาแถลงความรับผิดชอบนะครับ
โค้งคำนับ แล้วประกาศลาออกไปเลย
แต่ว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยของเราเนี่ยก็คือตัดสว่า
นิ้วไหนร้ายนิ้วไหนเสียก็ตัดทิ้งไป

ไม่ได้แสดงออกถึงความรับผิดชอบที่มีต่อสาธารณะที่ตนเองเคยประกาศ

เยอะแยะมากมายแต่ว่าตัวเองก็ไม่สามารถทำตามนโยบายได้

พรรคเหนือกว่าคนคนเหนือกว่าพรรคอะไรประมาณนี้แหละ
เลิศหรูอลังการต่อถ้อยคำเหล่านี้เหลือเกิน
แต่ว่าปฏิบัติจริงไม่ได้เป็นไปตามนั้นแต่อย่างใด
คิดว่าวันนี้การประชุมของพรรคก้าวไกล
ที่บอกว่าจะมีมติขับสสปูอัดอีกรอบหนึ่ง
นี่คิดว่าจะรอบนี้น่าจะได้ออกจริงๆแล้ว ผมผม
คิดว่าจะขับหรือไม่ขับ
สังคมก็รู้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างไรนะฮะ
เพราะเขาพลาดอย่างแรงที่อีกคนหนึ่งขับออก
อีกคนหนึ่งกลับลงโทษไม่ได้ขับออก
มันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ

ใครมีตั๋วใหญ่เส้นใหญ่ก็อาจจะอยู่รอดอยู่ยั้งนะครับ
ทั้งๆที่มันเป็นมูลฐานความผิดเดียวกันนะครับ
งั้นถ้าจะลงโทษก็ต้องเหมือนกัน

พอสังคมวิพากษ์วิจารณ์มากยิ่งขึ้น
ก็มาจัดประชุมใหม่แล้วก็อ้างว่า
ไม่ได้ปฏิบัติตามมติของพรรคนู่นนี่นั่น
แล้วก็ ใช้มาตรการขับออก

ผมว่าสังคมเขา ตราหน้าตราความผิดเหล่านี้ไปชัดเจนเรียบร้อยแล้ว
มาทำวันนี้ก็คงจะสายเกินไปแล้ว
ครับขอบคุณฮะ พี่ศรีขอบคุณค่ะ

ไม่ได้มาไม่ได้มา เอาไมค์ เอาไมค์ออกแป๊บนึงครับ เอกสารนี้ มีมีไฟล์ใน เดี๋ยวให้ไปได้